สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไม่อยากให้เรื่องของลาลาเบล เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและก็จางหายไป สุดท้ายขึ้นมา ก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เราคาดหวังว่า กรณีนี้
หน้าที่จะถอดบทเรียน แล้วก็มาไตร่ตรองพิจารณากันดูว่าใครควรจะทำอะไรยังไง ที่จะยับยั้ง พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเหล่านี้ได้
ถึงไม่ได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็สกัดกั้นไม่ให้ลุกลาม มีพฤติกรรมลอกเลียนแบบเอาอย่างกันทั่วไปหมด
ได้พยายามจี้ชัยเรื่องนี้มาแล้ว สองสาม วัน

เห็นหัวข่าวสองข่าวนี้แล้วก็ ก็ค่อยอุ่นใจ
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนที่นั่งคิดว่าจะแก้ยังไง
สสสร่วมถอดบทเรียน ลาลาเบล
เร่งแก้ไขกฎหมายเอาผิดปาร์ตี้ในบ้าน
อีกหัวข่าวนึงบอกว่าจี้ออกกฎหมายเอาผิดแข่งดื่มน้ำเมา

เกิดจากวงเสวนาซึ่งเมื่อวานสสส.
เขาร่วมกับหลายองค์กรเช่นศูนย์วิจัยปัญหาสุรา
เครือข่ายองค์กร งดเหล้า
เครือข่ายปกป้องเด็กและเยาวชน

คนที่พูดบนเวทีเมื่อวานมีหลายคน
แต่ว่าคนนี้พูดน่าสนใจ

เขาบอกว่า เล่าประสบให้การประสบการณ์ให้ฟัง
ว่าที่ได้เข้าไปสัมผัสโดยตรงและคนรอบข้าง
พบว่าวงการนี้ทำเงินได้ง่ายอันนี้ก็รู้อยู่
แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะถูกลวนลามคุกคามทางเพศ
มีบางคนยินยอมพร้อมใจไปจบกันบนเตียง
แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจะเป็นอย่างนั้น
ไม่อยากให้สังคมมองคนทำอาชีพนี้แบบเหมารวม
พวกเขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
ในทุกๆอาชีพ ไม่มีใครถูกล่วงละเมิด
ไม่ควรมีใครถูกล่วงละเมิดมอมยามอมเหล้า
เขาบอกว่า เชื่อว่า มีจำนวนมากที่ถูกล่วงละเมิด
ไปจนถึงถูกข่มขืน
แต่ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาบอกความจริง
และนึกไม่ออกว่าใครจะช่วยได้
จึงทำให้ก่อเกิดเหตุย่ามใจและกระทำซ้ำ
ซ้ำ นี่ถ้าฟังตามนี้ก็แปลว่า กรณีที่เกิดเหมือนลาลาเบลเนี่ย

อาจจะมีผู้หญิงเสียชีวิตแบบนี้มาก่อน
แต่ไม่เป็นข่าว อาจจะถูกข่มขืนแต่ไม่เป็นข่าว

บางคนมีวิธีการเอาตัวรอดในการรับงานเช่น
ไม่ดื่มเหล้าแก้วคนอื่น
มือไม่ห่างแก้วเหล้าตัวเอง
มีการประเมินตัวเองว่าดื่มได้แค่ไหน
แต่ละคนมีเทคนิคการดื่มที่ไม่เหมือนกัน
เพราะพริตตี้สายเอ็นต้องดื่มเป็นประจำอยู่แล้ว
มีใครบ้างที่รู้ว่ามีน้องๆจำนวนมาก
ที่ต้องทำเพื่อหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่
ดูแลครอบครัวส่งน้องเรียน
หรือแม้แต่ส่งตัวเองเรียน
คุณนายนาสุภาพึ่ง
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิธีรนาถกาญจนอักษร
เธอบอกว่าการเสียชีวิตของลาลาเบลมีนัยยะต่อสังคม

ต่างเรียกร้องให้หาความจริง
ดังนั้นผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในบ้านเมือง

ออกกฎหมายคุ้มครองทุกอาชีพ
เพื่อให้ผู้หญิงอาชีพอื่นๆเช่น
พริตตี้ได้มีหลักประกันความมั่นคงในชีวิต
นอกจากจะให้ภาครัฐเข้ามาดูแลแล้ว
ผู้ประกอบอาชีพอย่างพริตตี้
ควรจะมีพื้นที่และเครือข่าย
เพื่อสร้างอำนาจในการต่อรอง
เหมือนกับสหภาพแรงงานต่างๆ
รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ชื่อพงศธรชาติพิทักษ์

รูปแบบการดื่มในปัจจุบันค่อนข้างเปลี่ยนไปมาก
ถ้าหากเป็นลักษณะจัดแข่งกันดื่มเองกันที่บ้าน
พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เอาผิดไม่ได้
แต่ถ้าเป็นการดื่มในร้าน มีการเชียร์ให้ดื่ม
แข่งกันดื่ม อันนี้ผิดกฎหมาย
ส่วนกรณีที่มีโทษอาญาเพราะทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ฉะนั้น สรุปว่าเมื่อวานนี้เขาก็คุยกันเรื่องนี้
แต่อีกด้านหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ
คุณคำรณชูเดชา
เขาเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเฝ้าระวังธุรกิจสุรา
เขาไปที่กระทรวงสาธารณสุข
เขาไปขอให้กระทรวงพิจารณาแนวทางป้องกันแก้ปัญหา

คุณคำรณบอกว่าการจัดปาร์ตี้กินดื่มที่บ้าน
ที่พักส่วนตัว กำลังเป็นเทรนด์ใหม่ที่กฎหมายที่มีอยู่เอื้อมไม่ถึง
นับวันจะแพร่หลายอย่างกว้างขวาง
การแข่งขันยั่วยุให้ดื่มเหล้าแบบกระดกหมดแก้ว
เป็นวิถีของคนคอแข็งที่เอามาอวดอ้างกัน
มีเหตุทำให้คนตาย มาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ไม่เป็นข่าวเหมือนกรณีของ ลัลลาเบล
ฉะนั้นนี่คือประเด็นที่ว่า
เรื่องนี้ไม่ควรจะเงียบหาย
วันไม่กี่วันจากนี้ไปข่าวเรื่องลาลาเบลก็จะเงียบ
เรื่องนี้ควรจะต้องดูกันว่า
เมื่อข่าวเงียบไปแล้วเนี่ย
ควรจะมีมาตรการอะไรเกิดขึ้น

ควบคุมป้องกันไม่ได้ทั้งหมด
แต่ว่าอย่างน้อยควรจะมีกฎหมายไหม

ควรจะตื่นขึ้นมาแล้วคอยสอดส่องดูแลไหม

ควรจะมีกฎเกณฑ์ออกมาไหมว่า
ไอ้แข่งกันดื่มแบบกระดก
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วที่เอาคลิปมาให้ดูเมื่อวานเนี่ย

กระดกหมดไปหนึ่งแก้วเอาแบงค์พันธุ์ไปหนึ่งใบ

อันตรายเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้
มีคนเชื่อเยอะเลยครับว่า
ที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยมันต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนี้แน่
แต่ไม่เป็นข่าวฉะนั้นเมื่อไม่เป็นข่าวก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่

เรื่องนี้มันจะแก้ปัญหาตามมาทีหลังยังไงบ้าง
ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของบินบรรลือฤทธิ์หน่อยครับ

ประชาชนร่วมบริจาคผ่านบินบรรลือฤทธิ์
เพื่อให้ช่วยเหลือคนที่ประสบ
ภัยน้ำท่วมเนี่ยตัวเลขท่านที่เห็นอยู่ในจอเนี่ย สี่ร้อย สิบเอ็ดล้าน สี่แสนแปดหมื่นกับหนึ่งร้อย

เตรียมจะนำเงินตอนนี้ได้ถอนออกมาแล้ว
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วสี่สิบหกล้าน
เตรียมจะนำเงินที่เหลือไปช่วยชาวอีสานจังหวัดอื่นๆอีก

ก็จะไปประเดิมต่อที่จังหวัดยโสธร
มีแฟนแฟนรายการผมมากมายครับที่
ชื่นชมปรากฏการณ์ของบินบรรลือฤทธิ์
อยากให้ผมเขียนกรอนถึงบินเพื่อ
เป็นหยดน้ำหยดเล็กจุดเล็กอีกสักจุดหนึ่ง
ที่ให้กำลังใจกับบินบรรลือฤทธิ์

คนหนึ่งคน
นำคนช่วยเหลือคน
คนหมื่นแสนรอดพ้นทุกมหัน
คนล้านคนศรัทธาคนฝ่าฟัน
เกิดตำนานความผูกพันแต่นั้นมา
ปรากฏการณ์บินบรรลือฤทธิ์
ปรากฏการช่วยชีวิตไม่เลือกหน้า
คนคนหนึ่งถูกลิขิตชีวิตมา
ให้เขาเป็นดาราแห่ง